โอ้โหแล้วคุณนี่ไปมาทั่วราชอาณาจักร
เพราะฉะนั้นไว้ใจกันได้ในเรื่องของอาหารการกิน
จะพาไปนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เนี่ยครับจะพาไปที่ร้านนี้ร้านนี้ดีตรงไหนอาหารก็อร่อย
แต่ว่าที่ดีจริงคือบรรยากาศ
บรรยากาศเขาดีมากเลยน้องใบตอง

เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
โอ้ยหล่อจังอาหารหล่อจริง

คุณผู้ชมรอไม่รอไม่รู้ล่ะ

แต่วันนี้ที่จะพาไปสวยหล่ออย่างแน่นอน
ที่บอกว่าสวยหล่อนี่ก็คือมุมถ่ายรูปสวยหล่อเก๋
ครับคุณผู้ชมครับกับร้านคาเฟ่
ร้านนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บรรยากาศร้านเขาก็ดีแถมอาหารเขาก็อร่อยอีกด้วย
พูดแล้ว อยากไปลองชิมดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นไปกันเลยกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ

ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ารถคู่ใจของผม
มีหน้าปัดเรือนใหม่ที่มีดีไซน์ทันสมัย

โดยหน้าปัดสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นวิทยุ

ช่วยให้ผู้ขับสามารถอ่านข้อมูลบนจอได้ง่าย
ชัดเจน สะดวกปลอดภัย
ต้องละสายตาจากเส้นทางครับ

กับร้านบ้านตาคาเฟ่
โอ้โหบรรยากาศดีจริง
แดดร่มลมตก

นี่ถ้าได้เครื่องดื่มเย็นสักแก้ว

ผมเนี่ยนะอยากจะดื่มอะไรเย็นแบบเย็นเชียบเลย

งั้นจัดมาหนึ่งแก้วเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเชิญคุณอาร์ม
ถ่ายรูปตามมุมต่างๆของร้านได้ก่อนเลยครับ ครับ

แล้วเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวอาหารจะจะไปเสิร์ฟครับ
เชิญครับ ไปไปไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านกันครับ
คุณชนะครับ อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เชิญทางนี้เลยครับ

อาหารได้แล้วมัวแต่ถ่ายรูปจนเพลิน

มาแล้วครับมาแล้วไปเดินดูรอบร้านมาแล้ว ครับ
บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ

ร้านของเราเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร

จุดเริ่มต้นเลยคือผมเป็นวัยรุ่นที่ชอบเที่ยว
แต่ผมจะเที่ยวในสไตล์แบบนี้เหมือนกัน
พอดีที่บ้าน มีที่เหลืออยู่ ครับ
ก็คือเป็นที่แปลงนี้ครับของคุณตานะครับ
ก็คือมันเป็นที่มาของชื่อร้านด้วย

ขอลองชิมดูเห็นแล้วอยากชิมจริง

และความหอมหวานของชาเขียว

วันนี้เรานำเสนอมากมายหลายเมนู
คุณโอมครับมาที่นี่

ส่วนใหญ่เลยลูกค้าจะสั่งผัดไทยครับ

สำหรับคนกินรสจัดที่ขาดไม่ได้ของที่นี่เลย

เราทำจำกัดและเราจะทำขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อันนี้เป็นขนมคนในชุมชนเขาทำมา

ก็จะมีทำมาฝากขายบ้างอะไรบ้าง

อย่างแรกที่คุณโอมเขาแนะนำเลยก็คือผัดไทย

มาแล้วผัดไทยกุ้งสด

หลักคือต้องยอมรับว่ามันจะมีความหวานนำนะ

แต่ถ้าใครไม่สะดวกทานเปลือกกุ้งไม่เป็นไรแงะ
ออกนิดนึงเพราะเขาผ่าครึ่งไว้ให้แล้ว

ทำไมหมู่ของเรามันถึงเป็นดูเป็นแผ่น
อันนี้ของเราจะเป็นเบคอนครับ

เอาเรื่องนะเผ็ดแต่ว่าอร่อย
จะเป็นพริกขี้หนูแดงกับพริกแห้งครับ
คุณคิดดูแล้วกันว่ามันจะเผ็ดร้อนขนาดไหน
แต่ผมชอบนะกับไอเดียที่เอาเบคอนมาผัดเป็นผัดกระเพรา
คือมันจะมีความเค็มเข้มข้นอยู่ในนั้น
มันไม่ได้เค็มแบบว่าโอ้ยเหมือนโรยเกลือ

มันเค็มแบบเค็มหอมเค็มนวล

โอ้โหขนมจีนน้ำยาปูตักขึ้นมาให้เห็นนี่คือเนื้อปูล้นเลยนะ
ขนมจีนน้ำยาปูโอ้โหรสชาติมันนัวเข้มข้นมากเลยนะ
มันหอมอะแล้วมันหวานเนื้อปูอะเห็นเล็กอย่างนี้
แต่อัดแน่นไปด้วยเนื้อปูแน่นเลยครับ
กินข้าวไม่ทานหวานได้ไงข้าวเหนียว
มะม่วงมีถึงสามสี สามสีจะมีอัญชันนะครับ แล้วก็มีเขียวใบเตย ครับ
สีเขียวใบเตย อันสีขาวปกติครับ กินมันหมดทุกสีเลยแล้วกัน
คือต้องบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงของเขาเนี่ยมูลมาได้ดีมากๆเลยอะขณะที่สีม่วงหอมกลิ่นอัญชัน ครับ
สีเขียวเป็นใบเตยที่มันชัดมากเลยมะม่วงน้ำดอกไม้ของที่นี่เออมันหวานหอม
หวานหอมแล้วเนื้อละมุนมากเลยอะแล้วยิ่งพอราดน้ำกะทิลงไปมันเพิ่มความมันความหอมไง
ผมชอบอะน้ำกะทิเข้ากันดีมากๆเลยนะครับและพลาดไม่ได้เลยวันนี้พิเศษขนมตาลเล็กจิ๋ว
ขนมตาลอร่อยมากคุณผู้ชมครับแล้วมาแบบชิ้นอย่างนี้ผมว่ามันพอดีคำนะ
ทานหมดทุกเมนูที่นำมาเสนอในวันนี้คุณโอมครับอยากทราบราคาจังเลย
ส่วนนี่แหละครับขนมจีนน้ำยาปู เฮ้ย ชุดนี้ ร้อยห้าสิบบาทครับ
กับปูแน่นถ้วยแบบนี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก

ส่วนนี้ครับผลิตภัณฑ์ที่มีเฉพาะวัน
อันนี้เฉพาะวันก็ประมาณ สามสิบ บาทถึง ห้าสิบ บาท แล้วแต่ชุดครับ
เครื่องดื่มของเราล่ะครับอย่างที่ผมทานไปที่เป็นซิกเน
การเดินทางมาร้านบ้านตาคาเฟ่สบายมากครับ
มาจากกรุงเทพวิ่งลงทางด่วนบางปะอิน
ออกซ้ายตรงมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ยูเทิร์นใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
เลี้ยวซ้ายไปทางศูนย์ศิลปาชีพบางไส
หลังจากนั้นตรงไปอีกเจ็ดร้อยเมตรจะมีป้ายอยู่ทางขวามือ
และถูกใจแบบนี้ผมมอบให้เลย
ขอบคุณครับคุณโอมครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้า
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนติดตามกันด้วยนะครับ
สำหรับในวันนี้ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องบอกเลยว่าบ้านตาคาเฟ่อร่อย จริงเด็ด มากอร่อยจริงเด็ดมาก

มีโอกาสก็แวะเวียนกันไปได้อยู่ที่อายุทยานี่เองเนาะ